ผมขอเสนอภาษาไทยเวลาคำคำว่าจำวัด
จำวัดแปลว่านอนหลับใช้กับภิกษุสามเณรครับ
หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าจำวัดแปลว่าพระอยู่ที่วัด

คือสามเณรเนี่ยท่านจำวัดสนิทเลยฝนตกตกนะครับ
แล้วคนร้ายก็ย่องเข้ามาฮะมาเอาโทรศัพท์มือถือไปเจ้าพระคุณเอ้ยนะครับ
สองครั้งรวมกันโทรศัพท์มือถือสิบเจ็ดเครื่องอะโน้ตบุ๊กสองเครื่องครับ
มูลค่าทั้งหมดรวมแล้วเขาบอกว่ากว่าแสนฮะ
กล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายเป็นผู้ชายนะครับย่องเข้าไปในวัดทรงศิลาพระอารามหลวงครับ
ในเมืองชายภูมิแล้วก็หายเข้าไปในอาคารห้องพักของสามเณรที่กำลังจำวัดอยู่นะครับ
แล้วยังจับภาพขณะออกมาจากอาคารได้ด้วย เหตุเกิดเมื่อคืนวันที่ผ่านมานะฮะ
วันที่สี่มีนาคมครับช่วงตีสองครึ่งครับมีทรัพย์สินหายไปเป็นโทรศัพท์สามเครื่องก่อน
โน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องก่อนนี่นี่คนก่อเหตุเราชี้ลูกศรแดงให้ดูนะครับ
แล้วก็ได้เข้าไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองชายภูมิแล้วนะครับ
พระมหา ทัศพงศ์ท่านเป็นพระอาจารย์โรงเรียนพุทธธรรมวิทยา
ในวัดทรงศิลานะครับเปิดเผยว่า
คือวันเกิดเหตุเนี่ยนะคนร้ายเนี่ยย่องเข้าไปขโมยโทรศัพท์มือถือของสามเณรไปแล้ว
ครั้งหนึ่งล่ะเมื่อช่วงกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมา
มาตอนกลางดึกเหมือนกันเลยแต่ครั้งนั้นเนี่ย
โทรศัพท์มือถือของสามเณรสิบสี่เครื่องโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องนะฮะ
หายไป แอบเข้ามาในวัดและตระเวนตามห้องต่างๆเดินเหมือนเดินช้อปปิ้งเลยคุณผู้ชมครับ
ไปอาคารต่างไปอาคารเรียนครั้งแรกเนี่ยคือไม่ได้ติดกล้องวงจรปิด
ก็เลยไม่มีหลักฐานนะครับแต่หลังจากติดกล้องวงจรปิดคราวนี้ชัดเลยนะฮะ
จับภาพคนร้ายได้ชัดเลย แล้วเหตุมันมาเกิดขณะฝนตกพรำๆนะครับสามเณรท่านก็จำวัดอะ
หลับสนิทว่างั้นเถอะนะครับเชื่อว่าคนร้ายเนี่ยนะฮะที่มาก่อเหตุเป็นรายเดียวกันครับ

ที่เข้ามาก่อเหตุถึงสองครั้งเนี่ยในคนนี้ฮะ
ซึ่งหากคนร้ายกลัวบาปนะท่านบอกว่าเอามาคืน
โยมโยมเอาโทรศัพท์มาคืนเอาโน้ตบุ๊กมาคืน
เพราะว่าสามเณรท่านจำเป็นต้องใช้ในการเรียน

เขาบอกแล้วนะครับมูลค่าทั้งหมดเนี่ยกว่าหนึ่งแสนบาทได้ฮะ